จนนะครับตอนนี้ชาวบ้านถูกหลอกเรื่องหนึ่ง
งั้นเอามาแลกไข่ไก่ อ่าจะได้ไข่ไก่ในราคาถูกเพราะว่าจริงๆแล้ว

มันใช้ได้หลายอย่างไม่ว่าจะซื้อของ
ในร้านทงฟ้านะฮะไม่ว่าจะนำไปใช้

เป็นในการดำรงชีวิต ใช่ครับแต่ว่ามีมิจฉาชีพเนี่ยหลอก
ให้ชาวบ้านเอาบัตรคนจนแล้วมาแลกไข่ไก่
แต่สุดท้ายชาวบ้านไปถูกหักสิทธิ์เรื่องของก๊าซหุงต้มซะงั้น
นี่เป็นสลิปธนาคารกรุงไทยที่กลุ่มบุคคลออกให้กับประชาชนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจน
โดยหักสิทธิ์สวัสดิการในส่วนของค่าก๊าซหุงต้มประจำเดือนมาแลกกับไข่สด
ชาวบ้านในตำบลชุมพลอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุง เปิดเผยนะครับว่าตอนแรกเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้บอกให้นำบัตรไปแลกไข่ไก่ได้ฟรี
แต่เมื่อนำไปแลกกลับถูกรูดบัตรและหักเงินในบัตรไปจำนวน สี่สิบห้า บาท
คำนวณแล้วตรวจสอบแล้วพบว่าราคาไข่ก็สูงกว่าท้องตลาดอีกไม่ได้ให้ฟรีดังที่โฆษณา
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับ ก็พบกับนางสาวอาบีซะกาหลงหนึ่งในกลุ่มบุคคลที่นำไข่มาแลกกับบัตรคนจน
ดังนั้นบริษัทของตนจึงไปทำสัญญากับกระทรวงพลังงาน
เพื่อให้ประชาชนได้ใช้วงเงินในส่วนดังกล่าวให้เกิดประโยชน์
พร้อมกับยอมรับว่าราคาไข่ที่รับรับแลกแพงกว่าท้องตลาด
เนื่องจากต้องบวกค่าบริหารจัดการ
เนื่องจากก่อนลงพื้นที่ต้องประสานกับผู้นำท้องถิ่นนัดชาวบ้านครับ

ดังนั้นจึงต้องมีค่าน้ำค่าน้ำชาเขาบอกแบบนี้ค่าน้ำชากาแฟให้กับผู้นำท้องถิ่นในพื้นที่ด้วย

มั่นใจว่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับชาวบ้านน่าจะถูกพ่อค้าหลอกลวง
ขณะนี้ได้สั่งการให้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
หากพบเข้าข่ายกระทำผิดก็จะดำเนินการตามกฎหมายทันทีนะฮะ
คือคนที่เอาบัตรไปแลกไข่ถูกหลอก
แล้วคนที่เอาไข่มาแลกบัตรอันนี้ถูกหลอกด้วยเหมือนกัน

แปลว่ามันมีคนกลางอยู่ ครับ